มากันที่ข่าวแรกเป็นเรื่องของรักเก่าหนทางใหม่
ไม่รู้ว่าจะกลับมายังไงกันดีนะคะสำหรับแตงโมแล้วก็หนุ่มแต๊งนั่นเอง
ก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าคู่นี้เลิกรากันไปก็นานแล้ว
แต่ว่ากลับมาพักหลังเนี่ยมีภาพคู่ก็มีทริปเที่ยวด้วยกันก็มา
เพราะฉะนั้นแสดงว่าความสัมพันธ์คู่นี้ถ่านไฟเก่ามันคุขึ้นมาอีกครั้งหรือเปล่านะคะ
แตงโมนิดากับแต๊งพงศกรนี่แหละหลังจากที่มีภาพควงกันไปเที่ยวแดนกิมจิ
แล้วทั้งคู่ก็มักจะปล่อยรูปหวานคู่กันออกมาบ่อยด้วยนะคะ
ล่าสุดค่ะแต๊งเองก็หอบดอกไม้ไปแสดงความยินดีกับแตงโม
ในฐานะพรีเซนเตอร์ในงานอีเวนต์ค่ะ
บรรดาแฟนก็เชียร์ให้ทั้งสองคนกลับมารักกันดีกว่า

เชื่อว่ากลับมาครั้งนี้ทั้งคู่โตขึ้น

ถ้าเกิดว่ากลับมารักกันน่าจะเป็นเรื่องดีนะคะ
แต่ว่าสาวแตงโมก็ขอออกมายืนยันถึงสถานะความสัมพันธ์ค่ะ
บอกว่าตอนนี้เธอกับแต๊งเป็นเพียงแค่แฟนเก่า
ที่ยังคงมีความห่วงใยแล้วก็หวังดีต่อกัน

ที่จะคบหากันในแบบสถานะแฟน
แถมแตงโมยังออกปากเองด้วยนะคะว่า
ระยะเวลานี้อยากจะโฟกัสแค่เรื่องงานค่ะ
เราเป็นแฟนเก่ากันค่ะ
คำว่าแฟนเก่าอะนะคะความสนิทสนมเนี่ยมันมีความรู้จักมาคุ้นกันอยู่แล้วล่ะ

แต่ว่าปรึกษาอยู่ในขอบเขตที่เราจะปรึกษาได้
เรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวมากเราก็ไม่ได้ข้องเกี่ยวกัน

โมอยู่อย่างนี้โมรู้สึกว่าโมโอเคแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลองคุยกันในแบบที่จะกลับมาแล้วสักพักเนี่ยมันไม่ work เลยค่ะ
ไม่ work กว่าการที่เราต่างคนต่างอยู่คนเดียว แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทเป็นเป็นแฟนเก่ากันอย่างเงี้ยมันดีกว่าโมอะไม่อยากมีแฟน ไม่อยากมีลูก ไม่อยากมีครอบครัวเลย เพราะโมมีความรู้สึกว่าตอนเนี้ยโมอะโมอยากมีชีวิตที่แบบอยู่คนเดียว
มีความรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวของโมเนี่ยอาการของโรคซึมเศร้าโมดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
โมจะเป๋ก็ต่อเมื่อโมมีแฟนคนที่จะต้องอยู่กับเราได้เขาต้องเป็นผู้รักษาเราด้วยเหมือนกัน
เข้าใจแต่ไม่ถึงกับปลงนะคะ
เออแล้วเป็นไง คือทุกคนทุกคนอยู่ในภาวะตกใจและกำลังซุบซิบ
แตงโมค่อนข้างที่จะบอกชัดเจนแล้วว่าฉันเบีย
อยากจะมีแฟนนะคะ อยากอยู่คนเดียวแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือจะบอกว่าคุณแตงเองก็เพิ่งเลิกจากแฟนมา
เพราะฉะนั้นหัวใจสภาพตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่
เป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วกันในอนาคตก็ว่ากันอีกทีนะคะ นั่นแหละค่ะ